เวลาขับรถอยู่ละสายตาไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวค่ะ
ผู้ชายคนนี้ขับรถอยู่ค่ะโทรศัพท์สายเข้าหันไปมอง
เขาบอกแค่สองวิเท่านั้นเองค่ะรถเกือบจะชนรถนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าค่ะ

เห็นไหมคุณผู้ชม จังหวะนี้แบบหวัดเสียวจริง
แล้วขับตามกันมามันมีความห่างอยู่เขาก็ขับตามตามตามตามกันมาแบบนี้
เขาบอกจังหวะนึงเนี่ยโทรศัพท์มันสายเข้าเขาก็หันไปดู
แล้วทำไมสองวิทำไมมันถึงมาเกือบจะชนท้าย
แบบนี้เพราะว่ารถคันหน้าเบรกพอดีคือจังหวะมันมันพอดีกันเลยอะ
คือไอ้รถคันที่มีกล้องพี่เขาคงคิดว่าไม่คิดว่าข้างหน้าจะหยุด
ใช่เขาหยุดกระทันหันพอดีเบรกพอดี ถามว่าชนไหม แตะแตะนิดนิด
แต่เนี่ยค่ะก็เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ว่ามันละสายตาไม่ได้จริงๆนะคะครับ
วินาทีสองวินาทีเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่พอลงคลิปนี้ในโลกออนไลน์ที่มีคนเตือนกันก็คือว่า
น้องเด็กนักเรียนที่โหนท้ายรถสองแถวแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
วินาทีอุบัติเหตุถ้าห้อยตัวลงมาแบบนี้ก็อันตรายค่ะ